เพราะว่าสองห้าหกห้าอันทภาณก็ครองเมืองเหมือนกัน

จันทบุรีกลางตลาดกลางถนนเลยนะคะ
วัยรุ่นสองกลุ่มโรมรันฟันตีกัน

แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้หมดเลยนี่ค่ะดูดู
วัยรุ่นสองกลุ่มมากันเป็นสิบเลยนะเห็นไหมเห็นไกลไหมคะ

แม้ไฟจะจ้าแต่เราก็ยังมองเห็นค่ะ

ตอนแรกนึกว่าอุ๊ยตลาดนี้ดีจังเลยมีลูกค้าเยอะ

เห็นไหมคะ ต่อยกันเตะกันเนี่ยโอ้โหแล้วตามมาลุมอะ
ตีกันไม่แคร์เลยนะแล้วกลางถนน รถไม่ชนก็บุญเท่าไหร่แล้วคะ ใช่
ตรงนี้คือตลาดนัดเซ็นทริกอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ประชาชนพ่อค้า
แม่ค้าเขาวิ่งหนีตายกันชนโอละหมาดเลยทีเดียวอะค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาก็พยายามหลบหนีแล้วเขาก็มีการวิ่งล้มลง
เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วตำรวจแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยนะเขาไปไล่จับกลุ่มคนก่อเหตุได้
ห่างออกไปประมาณร้อยเมตรที่ตลาดจิงโจ้ นี่นี่คือแก๊งผู้ก่อเหตุที่ถูกจับได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สามทุ่มครึ่งมีคนได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดด้วย
วันนี้ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูซะหน่อยค่ะเขาบอกเหตุการณ์นี้นะ
คนก่อเหตุไม่ต่ำกว่าเจ็ดคน มีกลุ่มคนก่อเหตุสองกลุ่มด้วยกัน
ส่วนอาวุธโอ้โหปืนก็มีมีดก็มีมีครบเลย
เรื่องของเรื่องกลุ่มวัยรุ่นนั่งกินข้าวกันอยู่ในโซนอาหารด้านหลัง
ครับ หลังจากนั้นอยู่อยู่ตู้มต้ามมันขึ้นมา อืม
เป็นเสียงระเบิดสองครั้งแล้วก็เห็นวัยรุ่นวิ่งไล่กันออกมาจากโซนที่ขายของ
แล้วก็มีเสียงระเบิดดังอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ นางสาววิลาวันเธอบอกว่าเธอเป็นแม่ค้านะ
เธอบอกเธอขายของอยู่ตู้มต้ามตู้มต้ามมาไม่รู้กี่ครั้ง
พาลูกกับญาติหลบไปจากที่เกิดเหตุเลย
แล้วสักพักหนึ่งเธอรู้สึกมันแสบที่ขา
ก้มลงไปดูอ้าวโดนเศษระเบิดด้วยค่ะ
ทีหนูเห็นแค่ควันแต่จังหวะที่ว่าเราวิ่งออกมาตีคู่

แล้วเราหยุดหันไปมองหาลูกพอดี
มันก็เลยเห็นว่าเป็นตัวควัน

เพราะว่าจังหวะที่วิ่งออกมาพร้อมกันพอดี
ซึ่งนอกจากที่จะเป็นนางสาววิลาวันแล้วนะคะมีนายวินนี้
พ่อของนางสาววิลาวันเขาก็บอกว่าอุ้ยเขานี่แหละ
ร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าวิ่งไล่จับคนก่อเหตุเอาไว้ได้คนนึงอะ

แล้วก็เลยตะโกนถามน้องว่าแน่ใจนะ
น้องมาบอกใช่ไอ้คนนี้แหละ
แล้วเขาก็ตะโกนเลยบอกให้จับมันไว้จับมัน
เพราะมันวิ่งไง มันวิ่งหนี

แล้วก็มันมีพ่อค้าอีกคนนึงวิ่งไปทางด้านหน้าไง
เขาเป็นคนจับได้เพราะเขาถึงตัวก่อน
เขาบอกจริงตอนนั้นเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกกระทำ
เขากำลังรวมตัวกันเลยนะบอกเขาจะเอาคืน
ชาวบ้านแถวนั้นต้องไปช่วยเกลี้ยกล่อมบอกเอ้ยไอ้หนุ่มพอแล้วอย่าไปมีเรื่องมากมายกว่านี้เลย เกลี้ยกล่อม ถ้าเอาคืนก็เละ
กันจนสุดท้ายวัยรุ่นแก๊งนั้นก็เลยใจเย็นลง ตอนนี้ชุดสืบสวนสภเมืองจันทบุรีบอกว่ารู้หมดแล้วนะ ว่าคนก่อเหตุมีใครบ้าง
เดี๋ยวรอเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันรายตัวเลย

เห็นบ่อยแล้วแต่ก็ไม่เคยชินสักที
อยากให้ตำรวจอยากให้พ่อแม่ผู้ปกครอง